เรื่องของขุนกวีมีมากมายหลายคลิปหลายเรื่องราวให้ได้ร่วมกันหาคำตอบ
เรื่องนี้ก็เช่นกันเขาว่ากันว่าเป็นการไล่ผีให้กับแม่ชีครับ
หายของจริงแล้วปรบไม้ปรบมือกันใหญ่เลย คือเอาจริงๆใครที่เคยติดตามขุนกวีเนี่ยนะก็จะได้เห็นมากมายหลายคลิป ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นไล่ผีออกจาก พระหรือจะไล่ผีที่ปากจัดมาด่าขุนกวี ล่าสุดไล่ผีออกจากแม่ชีรายนี้คือแม่ชีคนนี้เนี่ยนะฮะเขาเดินทางมาแล้ว ค่ะก็มี
เอาดินมาด้วยนะดินจากต้นโพมาให้ขุนกวีดู
ในระหว่างที่เอาถุงดินเนี่ยออกมาให้ดูเนี่ยแม่ชีอาการควนคลางแบบนี้คล้ายกับผีเข้า
ล้มลงไปแล้วร้องควนคลางอยู่กับพื้นเลย
จากนั้นฮะขุนกวีก็นำทูบเนี่ยไปปักที่ถุงดินแล้วก็นำมีดอาคมจิ้มลงไปที่ถุงดินแล้ว
ก็ถามแม่ชีว่าสั่นไหมมันสั่นไหมแม่ชีบอกว่าสั่นเลย
แล้วก็เอาถุงดินนั้นไปเก็บแล้วก็ทำพิธีกันต่อครับ
เขาบอกว่าต้องใช้มีดอาคมเลยนะกดไปที่ศีรษะของแม่ชี
แม่ชีน่ะมีสติขึ้นมาอีกครั้งจากนั้นขุนกวีก็ใช้มือกดศีรษะของแม่ชีอีกครั้ง
พร้อมไล่คาถาจนแม่ชีอาการคล้ายกับองค์ลงยกไม้ยกมือยกแขน
คล้ายจะร่ายรำจะบินแล้วอะ ประมาณนั้นเลยอะ จ้า
ขุนกวีเขาก็ใช้มือกดศีรษะแม่ชีอีกก่อนที่จะเสร็จพิธี
โดยแม่ชียกมือขอให้ชีวิตประสบความสำเร็จทุกประการ
ก่อนที่จะกล่าวความในใจก็คือขอขอบคุณขุนกวี
คุณกวีก็พูดกลับไปบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรแบบนี้หายหายแล้วหายขาดเลย
คือไอ้อาการแบบนี้มันเป็นเรื่องความเชื่อนะคุณผู้ชม
แล้วแม่ชีเองเขาก็บอกว่ามี อาการลักษณะแบบนี้มานานกว่าสามสิบปี สี่ฮะพี่โอ
ทุกข์ทรมานมากเลยน้องใบตองสามสิบปีครับ สามสิบปีเลยเหรอ
ขุนกวีก็บอกว่าแม่ชีคนนี้เอาจริงไม่ได้คนใกล้คนไกลเลยหรอกก็อยู่ใกล้นี่แหละ
อยู่แถวสำนักของขุนกวีมาหาแล้ว สามถึงสี่ ครั้ง
และแม่ชีคนนี้นะฮะเหมือนกับว่าโดนคนอื่นทำของใส่มา
แล้วเชื่อว่าไอ้ของนั้นถูกฝังเอาไว้แถวใต้ต้นโพ
ปัจจุบันต้นโพยังมีอยู่ไหม ต้นโพไปแล้ว โดนตัดโค่นไปแล้ว มีไหม อ้าว
แต่แม่ชีเนี่ยก็เอาดินนะดินที่อยู่แถวโคนต้นโพนั่นน่ะ
ให้ขุนกวีมาทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณปลดปล่อยสิ่งที่ไม่ดีออกไป
ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเรื่องของความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ
ดูแล้วนะยังไงซะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย